ในภารกิจครั้งนี้เนี่ยจะเห็นนะคะว่าทางผู้บัญชาการทั้งทหารแล้วก็ตำรวจเนี่ย
ลงพื้นที่สร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับ
กำลังพลของตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะ โดยวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เขาลงพื้นที่ถ้ำหลวงแล้วก็ยังนำล่ามไปช่วยในเรื่องของการสื่อสารให้มีการ
ราบรื่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนำล่ามแปลภาษาสิบคนค่ะ
เพื่อไปรองรับกับสื่อมวลชนจากทุกประเทศทั่วโลก ระบุบอกว่ามาเยี่ยมให้กำลังใจตำรวจท่องเที่ยว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยเสริมในครั้งนี้นะคะ จากนั้นได้เดินทางไปให้กำลังใจตำรวจตระเวนชายแดนแม่สาย
มอบเงินสนับสนุนการทำงาน หนึ่งหมื่น บาท ระบุบอกว่านี่เป็นค่าอาหารกำลังพลค่ะ
ก็เป็นล่ามภาษาอังกฤษนะครับนะเพื่อจะได้สื่อสารกับในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เป็น
แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดูในส่วนอื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในละแวกใกล้เคียงนะครับ
เพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเขาเข้าใจ
นะครับวันนี้ผมก็ได้สั่งการไปยังสารวัตรท่องเที่ยวทุกสถานีอยู่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนต่างๆนะครับการเข้าไปถ้ำต่างๆ

เพื่อเป็นมาตรการป้องกันนะฮะแล้วก็สร้างความอุ่นใจกับชาวบ้านในวันนี้
วันนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากมาเยี่ยมลูกน้องนะครับ
ผมจัดมาวันละสิบนายนะครับก็มาประจำอยู่บริเวณรอบนอกนะครับนะ
ความจริงแล้วท่องเที่ยวเราเป็นหน่วยสนับสนุนเมื่อรับการร้องขอจากกองอำนวยการร่วมนะครับ
วันนี้เราก็ทำหน้าที่พร้อมนะครับนะเมื่อไหร่เขาเรียกร้องร้องขอ
เราก็ต้องพร้อมสนับสนุนนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจลูกน้องนะครับ
เพื่อจะให้ลูกน้องมีความพร้อมนะครับแต่ที่ดูแล้วตำรวจท่องเที่ยวเรา
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็มีรถโมบายมาประจำนะฮะ
พร้อมทำหน้าที่ตามร้องขอนะครับนะฮะก็ช่วยทำงานนะครับ
ก็ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติด้วยกันนะครับ จากนี้เป็นไปแนว
จากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปดูพื้นที่ข้างเคียงไปดูบริเวณด่านแม่สายนะครับนะ
นะในส่วนข้างในก็มีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ
ที่เขาทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
วันนี้เราก็สนับสนุนการปฏิบัตินะครับ